วันนี้มีเรื่องมาเตือนภัยผู้หญิงชอบขับรถกันหน่อย
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวเอาจริง

เรื่องของการขับรถขึ้นที่จอดรถ

พอขึ้นไปถึงชั้นสองแล้วก็กำลังขึ้นชั้นสามต่อไง
แต่จริงที่จอดรถมันมีแค่สองชั้น

เป็นยังไงหัวทิ่มปักลง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
เป็นรถพุ่งตกมาจากลานจอดรถชั้นสอง

อยู่ที่ซอยรามคำแหงสี่สิบสองนะคะ
ตำรวจสอนอหัวหมากแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

พอไปถึงก็เจอเป็นอาคารจอดรถสองชั้น

แบบนี้ตั้งฉากเลยนะคะปูนกระจายเกลือนเลยค่ะซึ่งคนขับรถคันนี้เนี่ย
เป็นพนักงานผู้หญิงนะของบริษัทเจ้าของอาคารที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ซึ่งเธอก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเธอบอกว่าไม่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้
ไม่เป็นอะไรมากและจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
เธอบอกว่าเธอขับรถมาจอดในอาคารแล้วตอนนั้นเนี่ย
ก็นึกว่าเป็นที่จอดรถสามชั้นพอถึงชั้นสองเนี่ย
ก็จะเหยียบคันเร่งไงจะขึ้นไปจอดที่ชั้นสาม
แต่พอที่จอดรถมันมีสองชั้นน่ะมันก็เลยทำให้ไปชนกับราวปูนที่กั้นที่จอดรถที่ชั้นสอง
แล้วรถมันร่วงลงมาที่ชั้นหนึ่งอะค่ะแต่เธอบอกนะ
ตอนนั้นเธอก็พยายามแตะเบรกไว้นะ
รถมันก็เหมือนกับมันไม่ได้ลงมาแรงมากจากการเหยียบคันเร่ง
แล้วตัวเธอไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ โอ้โหทะลุแบบนี้เลยนะ